คุณผู้ชมยังเวียนวนอยู่ที่วิกหมอชิดนะคะ
เราจะพามาดูพระเอกสายมูคนใหม่
แต่ว่าจริงแล้วคือใครหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงนะคะ
คนนี้คือเล่นละครเรื่องไหนเรตติ้งปังตลอดเลยค่ะ
รู้ความลับนะคะว่าจริงแล้วเขาเป็นพระเอกสายมูค่ะ

พาแฟนคุณฮาน่าเลวิสเนี่ยค่ะไปมูเตลูด้วยค่ะคุณผู้ชม

ว่าสุดแสนจะอัศจรรย์เลยคุณผู้ชม
คือการไปไหว้พระธาตุที่จังหวัดนครพนมค่ะ
คือตะเวนไหว้พระธาตุสามที่ด้วยกัน

ก็มีโทรศัพท์มาคอนเฟิร์มงานพรีเซนเตอร์กับหนังใหญ่เรื่องใหม่ทันที
คือขนลุกไปเลยอะแล้วพอกลับมากรุงเทพคุณผู้ชม
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มีแต่เรื่องดีเกิดขึ้นค่ะ
เล่นละครเรื่องไหนก็ปังค่ะอย่างหุบพญาเสือที่เห็นหน้าจอเนี่ยค่ะ
เพิ่งจบไปคือเรตติ้งอันดับหนึ่งของช่องอยู่ตอนนี้
นะคะแล้วก็ล่าสุดนะคะละครเรื่องปางเสน่หาที่เล่นคู่กับคุณแม็กกี้อาภานะคะ
ที่มีพิงพลอยกับโก้วสินด้วยค่ะคือกระแสดีมากนะคะ
ส่วนเรื่องความรักกับสาวฮาน่านะคะตอนนี้แฮปปี้ดีค่ะ
ทุกอย่างลงตัวนะคะก็ยังไม่มีแพลนแต่งค่ะ
ช่วงนี้ก็ทยอยปิดกล้องแล้วนะคะทั้งคู่เลยค่ะ
ก็เลยมีเวลาไปเที่ยวพักผ่อนค่ะอย่างล่าสุดนะคะก็ไปเที่ยวทะเลนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะออฟบอกนะคะว่าเนี่ยผมเพิ่งชวนฮาน่า
ขึ้นเหนือไปมูเตลูที่จังหวัดเชียงใหม่ อยากจะได้งานอีก
จังหวะที่แบบว่าว่างผมปิดกล้องละครหมดแล้ว
ก็เลยชวนน้องและชวนคุณแม่ไปไปทำบุญกันที่เชียงใหม่

ผมมีงานเกี่ยวฝั่งอีสานมาสอง สองงานใหญ่

โทรมาในในจังหวะผมไหว้พระธาตุสามพระธาตุ

มันดีขึ้นไปหมดเลยครับ
บอกว่าพี่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนี้แล้วกันเรามีหลายก๊อกนะคะ ตาม เก็บไว้ก่อน
ต่อค่ะ ถึงว่าแจ๊กกะลีนเตรียมลางานแล้วตามรอยพระธาตุใช่ไหมคะจะไปแล้ว อุ้ยแต่จริงๆนะหลายคน

พนมนะคะ ความเชื่อด้วยความเป็นคนอีสาน ด้วยค่ะ คือไปไหว้แล้วปังมาก แล้วดาราหลาย คนเนี่ยไปนะ แต่ ไม่ได้บอกบอกใครรู้ไหมคะ ค่ะใช่อืมอืมค่ะ อืม ยังไงคะ
ดำค่ะ มันเลิศ อ๋อ เออนะแต่ว่าส่วนหนึ่งนะคะมูก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ความสามารถเขาก็

มดดำนี่คือผู้กุมความลับวงการบันเทิงเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ

กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์และ
ชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ